เรื่องราวของหมัดมวยกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรา พูดคุยกันก่อนสำหรับมวยสา

ชิงโคต้าที่ประเทศจีนนะครับไปดูกันเลยนะครับ
ที่เมืองเฉียงอันสนามที่สองครับ
ไทยก็มีความหวังนะครับผ่านเข้ามาถึงรอบแปดคนสุดท้าย

ทห้าสิบหกกิโลกรัมน้ำเงินนะครับชัดชัยบุตรดีจากไทยครับ
เจอกับทางมาลาเบคอฟจากคีกิสถาน
แล้วสุดท้ายชัดชัยชนะไปได้เอกฉันสามต่อศูนย์เสียงผ่านเข้าสู่รอบรอง
ไปเจอกับมาริโอเฟอร์นันเดสจากฟิลิปปินส์เป็นงานหนักเลยนะครับ
มุมน้ำเงินนะครับเจอกับ อาเมดกอสซันจากซีเรียไฟล์นี้ครับ
สายลมอาศัยความเก่านะครับหลอกล่อดักต่อยทำคะแนนชัดเจนครับ
ครบสามยกก็ชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงนะครับ
เข้ารับรองไปเจอกับบียามบี้ทุบชินบัตนักชกจากมองโกเลียครับ
ไปดูฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับที่เล็กนี้ให้สิทธิ์รุ่นละสองคน
ทัศมาลีทองจันทร์ครับก็สามารถเอาชนะโอยอนจี
นักชกมือสองของรายการชาวเกาหลีใต้ไปแบบเป็นเอกชันนะครับ
เข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จโดยจะไปพบกับเชอรี่วัตจากออสเตรเลียนะครับ
ขอชนะอีกแค่นัดเดียวก็จะได้โคต้าโอลิมปิกนะครับ
พลาดท่าครับแพ้คะแนนให้กับลินยูติงจากไต้หวันไปแบบไม่เป็นเอกฉันหนึ่งต่อสองเสียง
จบเส้นทางเอาไว้เพียงแค่รอบแปดคนสุดท้ายอย่างน่าเสียดายนะครับ
บอกมีเสียงโหนะครับเพราะว่าเราต่อยได้ดีกว่าครับ